แจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงบาดเจ็บในห้องเช่านะ
อยู่ในซอยไม่มีชื่อ
อยู่ที่ถนนสุขประยูนตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตำรวจก็ถามว่าแล้วใครแทง ก็ผู้หญิงที่ยืนรออยู่นั่นแหละฮะบอกอนุแทงเองค่ะ
แฟนสาวเขาแทงนะฮะแล้วก็แจ้งตำรวจมานะครับบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุก็คือทะเลาะกันนะครับ
เพราะว่านายพจนเนี่ยที่เป็นแฟนนุ่มของนางสาวอัชราอัชรานะฮะเมาเมาแล้วทะเลาะกันนะครับ
พอแทงเขาแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มารับไปส่งโรงพยาบาล
ยังมีสติอยู่แต่ก็เป็นการมีสติในสภาพมึนเมา เพราะว่าเมาอยู่นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะครับ
ไปเจอกับนางสาวอัชราเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่านายพจนสามีเนี่ยเป็นคนติดสุราติดแบบที่ว่าต้องดื่มทุกวัน
วันไหนไม่ได้ดื่มเหล้า จะอารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
เพราะฉะนั้นทุกเช้าก่อนที่เธอจะไปทำงานฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะ
ต้องวางเงินทิ้งเอาไว้ให้กับนายพจนสามีวันละหนึ่งร้อยบาท
ถ้าวันไหนไม่วางไว้ให้นายพจนจะตามไปหาถึงที่ทำงาน
ไปต่อว่าไปด่าทอว่าทำไมไม่ทิ้งเงินไว้ให้
เงินร้อยบาทที่ทิ้งไว้ให้เนี่ยนะฮะคือทางฝั่งของ ฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาตั้งใจวางไว้ให้เอาไปซื้อข้าวกินซื้อของใช้ในแต่ละวัน
แต่นายพจนเอาเงินไปซื้อเหล้าหมด เอาไปซื้อเหล้ามาดื่ม
ไม่ก็ไปซื้อยามาเสพ แล้วก็จะไปนั่งอยู่ที่ใต้สะพาน
จักรยานยนต์ไปรับกลับบ้าน คือพอซื้อเหล้าเสร็จตอนเช้าได้เงินร้อยหนึ่งจากเมีย
ก็เมาเมานั่งอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงตรงใต้สะพาน
เมียเลิกงานก็ขี่จักรยานยนต์ไปรับกลับบ้านเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ
แต่ด้วยความที่นายพจนก็ทั้งติดเหล้าแล้วก็ติดยาบางครั้งก็มีภาวะหลอนหูแว่ว
กลับมาบ้านก็อารวาสทำลายข้าวของหาว่าอาจจะมีคนมาหาเรื่องเขา
จะมาทำร้ายเขาเจอใครทำร้ายหมด เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุ
พจนก็เมาอีกแล้วก็ทำลายข้าวของในบ้าน
ระหว่างที่ฝ่ายของ นางสาวอัชราเขากำลังนอนหลับอยู่
นี่ฮะนายพชนก็ตะโกนโวยวายหาว่าคนจะมาทำร้าย
นางสาวอัชราก็พูดออกไปว่า คือวันนี้วันหยุดขอนอนพักผ่อนบ้างได้ไหม
วันหยุดของเขาเขาทำงานแต่ว่าเมื่อวานวันหยุดของเขา
เขาขอนอนพักผ่อนดีบ้างได้ไหม นายพชนตอบกลับมาว่าไม่ให้นอน
ถ้านอนเดี๋ยวเอามีดเชื่อดคอ บอกอย่างนี้เลย
ทีนี้ใครจะไปกล้านอน ฝ่ายหญิงเขาบอกเขาก็ระแวงแล้วทีนี้นะครับ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปแย่งมีดพกของนายประจนมาเก็บเอาไว้
แต่นายประชนก็ยังมามีปากเสียงอีกยังตามมาทะเลาะอีกนะครับ
ระหว่างที่ นางสาวอัชรายกมีดขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว
ตอนที่ตามมาทะเลาะ นายพชนวิ่งเข้ามาหาพอดี
ก็เลยถูกมีดแทงเข้าไปที่ท้องหนึ่งแผลจนบาดเจ็บนะครับอ่า
ฝ่ายของนางสาวอัชราเขาก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัย
ให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็พอมาถึงหน้าห้องก็ทุบทุบปั้งอืมทุบประตูเออ
พอเข้าห้องได้ก็ก็คือเนี่ยจะ
แล้วก็มีดเป็นมีดของเขาเขาพกอยู่
พี่เห็นไงพี่หยิบ เพราะว่าเขาขู่แล้วอะ

พี่ก็เลยต้องทำงั้นถ้าเกิดถ้าพี่จะทำเขาจริงจริงอะ
เขาก็คงตายอะ นี่
มันต้องมีคำถามตามมาโอ้โหแล้วอย่างนี้ทนอยู่ทำไม
อ่าเนี่ยฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ถามนะฮะว่าเออ
ทำไมทนล่ะทำไมทนจังเลยนะครับนางสาวอัชราบอกว่าที่ผ่านมาก็ท้อนะ
อยากเลิกนะขนเสื้อผ้าไปอยู่ที่อื่นมาก็มีแล้วนะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องกลับมาอยู่กินกับนายพจนต่อก็เพราะว่านายพจนเนี่ย
ขู่เอาไว้ว่าถ้าเลิกเมื่อไหร่เดี๋ยวตามไปฆ่าถึงที่ทำงาน
จะไปฆ่าครอบครัวด้วย ก็เลยต้องอยู่ โอ้โห
อันนี้ฝั่งแฟนสาวเขาเล่าค่ะนะลองฟังพ่อของนายประจน
เออเออว่าตกลงแล้วความจริงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไหมนะครับอ่า
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามมา
นี่พ่อของนายประจนเลยนะครับชื่อคุณพ่อสมพงศ์อายุห้าสิบแปดแล้ว
บอกว่าลูกชายอยู่กินฉันสามีภรรยากับทางนางสาวอัชราเนี่ยสองปีแล้ว
แต่ว่าปัจจุบันลูกชายตกงานนะไม่ได้ทำงาน
ฝ่ายหญิงทำงานโรงงานทุกวันลูกชายก็จะขี่รถไปรับไปส่ง
ระหว่างวันที่ฝั่ง นางสาวอัชราทำงานนายประชนลูกชายเนี่ย
พ่อยอมรับเลยว่าไม่ทำอะไรไปซื้อเหล้ามาดื่ม อืม อืม
รอเมียเลิกงาน บางครั้งก็ไปดื่มใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
จนเป็นที่เอือมระอาของ ภรรยาสาวเขาอะนะ
ต้องคอยไปตามพากลับบ้านสภาพเมาไม้ทุกวัน ยอมรับว่าลูกชายมีปากเสียงกับ
ภรรยาบ่อยนะเพราะว่าเมาแล้วชอบทำลายข้าวของในบ้าน
แล้วทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงเขาด้วย
กินเหล้ามันชอบเพื่อนมามากินเหล้าบางทีมันก็ล็อกห้องไว้ไม่เปิดประตู
แล้วก็จะทะเลาะกันเรื่องของเรื่องกินเหล้าอืม
มีปากเสียงบ่อย มีปากเสียงบ่อยมันชอบ มีปากเสียงบ่อย
เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงกัน ใช่ค่ะพ่อของคนเจ็บเองก็ยอมรับ
อะค่ะว่าลูกชายแบบเมาตลอดจริงจริง พ่อไม่แย้งเลยนะฮะ
ตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรนะครับกับนางสาวอัชรานะครับ
เพราะว่านายพจนเขาเจ็บก็เป็นแฟนกันอยู่กันฉันสามีภรรยา
เขาไม่เอาความไม่เอาเรื่องเอาราวนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรนะครับ